ไปร้านที่เป็นร้านของเก่าสไตล์คลาสสิก
เขาบอกว่ามีของเก่าทุกอย่างขาย
ยกเว้นภรรยาเก่ากับสามีเก่าไม่มีขายนะครับ

เออร้านนี้ดูก็รู้แล้วโอ้โหเป็นไงล่ะ
คลาสสิกสุดเลยนะครับ
เขาเป็นไอเดียการตกแต่งร้านสไตล์คลาสสิก
ตั้งชื่อตามเจ้าของร้านนะครับ

หรือว่าชื่อที่ลูกค้าเขาเรียกกันติดปากว่าร้านบัง
เป็นร้านจำหน่ายรองเท้าและรับทำเครื่องหนังทุกชนิด
หรือแม้แต่งานฝีมืออย่างเช่นตอกสลักชื่อแหวน
หรือว่างานฝีมือที่ลูกค้านั้นสั่งทำเป็นพิเศษ

เพราะว่าเขาแต่งร้านแบบคลาสสิก
อยู่ในยุค เจ็ดสิบ ที่เก็บสะสมมาตลอด
ปีมาประดับตกแต่งร้านซึ่งก็เป็นร้านไม้เก่าสองชั้น

สะดุดตากับผู้ที่พบเห็นนะครับ
คุณเมาดีฟหรือว่าพี่บังเนี่ย
ก็บอกว่าเป็นคนที่ชอบของเก่าคลาสสิก

สะสมมาเรื่อยจนเต็มร้าน
บางชิ้นก็ซื้อมาแล้วก็ขายไป

แต่เขาบอกเลยว่าไฮไลท์สำคัญมันมีอยู่สองชิ้น

ไม่ว่าจะให้ราคาเท่าไหนก็ไม่ให้
ก็คือรถจักรยาน
และรถจักรยานยนต์เก่าสีแดง

โอ้โห
มันคือเพลงหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่เชื่อไปลองฟังเสียงพี่แกดู

ก็หลังก็เก็บมาเจอก็ซื้อซื้อซื้อมาประดับบ้าน

พอปุ๊บก็ซื้อของเข้าเล็กน้อยก็เต็มบ้านก็สวย
แต่ว่าเราก็จะเน้นก็ของเก่าแล้วก็ของแท้นั่นแหละ
เก็บมากี่ปีแล้วคะเนี่ยถึงถึงตรงเนี้ย

ก็เก็บทุกอย่างแหละสากกระเบือยันเรือรบที่เก็บได้ไม่ลกบ้านนั่นนะ
เพราะบางอย่างเราก็ขายออกบ้างเพราะว่าเราก็ถือว่า
สากกระเบือยันเรือรบ

คันเล็กหรือลำเล็กหรือเปล่า?

นี่มีรองเท้าแบบจีนโบราณด้วย

แต่อย่างที่บอก ภรรยาเก่าสามีเก่าแฟนเก่าไม่มี
อย่าดีกว่า ถ้ามา เดี๋ยวอาจจะมีปัญหา ไม่มีค่ะ ไม่มี เออ ใช่ โอ้โฮ งานเข้าเลย

คือ เขาตั้งเอาไว้ให้ลูกค้าที่เข้ามาในร้าน
แสดงความคิดเห็นได้บรรจงเขียนลงไปว่า
รู้สึกอย่างไรเมื่อมาใช้บริการร้านนี้
โอ้โหบอกไปได้เลยว่าโอ้ยเก่ามากร้านนี้ชอบจังเลยรองเท้าคู่นี้อืม
หาที่ไหนได้เนี่ยหาในโลกนี้ไม่ได้อีกแล้ว